เที่ยวสงกรานไปเล่นน้ำกลับไปภูมิลำเนาแล้ว
อย่าลืมต้องเป็นกังวลเรื่องโควิดกันด้วยคุณผู้ชม
เพราะว่า เก้าถึงสิบห้า เมษายนที่ผ่านมาปรากฏว่า
จำนวนผู้ติดเชื้อมากกว่าสัปดาห์ก่อนหน้าถึง สองจุดห้า เท่า

ติดตามในเช้านี้ต้องรู้
กรมควบคุมโรครายงานสถานการณ์โควิด สิบเก้า ครับ
ช่วงสัปดาห์วันที่ เก้าถึงสิบห้า เมษายน
มีผู้ป่วยเข้ารักษาในโรงพยาบาล สี่ร้อยสามสิบห้า ราย
และแนวโน้มพบผู้ป่วยรายใหม่เพิ่มขึ้น สองจุดห้า เท่าของสัปดาห์ก่อนหน้าครับ
ที่เพิ่มขึ้นทั่วโลกและพบติดเชื้อแล้ว ยี่สิบสอง ประเทศครับ
สามารถติดต่อกันได้สูงกว่าสายพันธุ์ในอดีตด้วย
โดยผู้ติดเชื้อจะมีอาการไข้สูงไอจมูกไม่ได้กลิ่นลิ้นไม่รับรส
เยื่อบุตาอักเสบตาแดงมีผื่นคันครับ
ให้การติดเชื้อมีอาการรุนแรงเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับ
แล้วถ้าพบเชื้อเนี่ยก็ไปหาหมอซะดีกว่านะครับ
และเมื่อหมดเทศกาลวันหยุดก็ต้องรีบกลับมาทำงานกันครับ
โดยทางบขศก็เตรียมรองรับคนเดินทางกลับในช่วง สิบหกถึงสิบแปด เมษายนนี้
โดยเขาเพิ่มรถเสริมมาอีกเจ็ดร้อยคัน
เพื่อรองรับผู้โดยสารที่คาดว่าจะมีคนมาใช้บริการ
วันละ ห้าหมื่นสามพัน คนถึง ห้าหมื่นแปดพัน คนครับ
ใครจะเดินทางกลับช่วง สิบแปด ถึง ยี่สิบสี่ เมษายนนี้
ก็จองตัวออนไลน์ก็จะได้ลด สิบเปอร์เซ็นต์ทุกที่นั่งด้วยนะ
ส่วนใครที่เดินทางโดยรถไฟเนี่ยทางรอฟทเพิ่มตู้
เพิ่มไปกับเส้นทางผู้โดยสารที่หนาแน่นนะครับ
และจัดรถขบวนพิเศษอีกห้าขบวนช่วงวันที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด เมษายน
และเพิ่มความถี่รถชัตเตอร์บัสบริการฟรี
ระหว่างสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์กับสถานีหัวลำโพงด้วยนะครับ
หวังว่าใครกำลังเดินทางกลับมาก็ขอให้กลับมาทันนะครับ
และนี่เป็นการเตือนพายุฤดูร้อนฉบับสุดท้ายครับ
โดยกรมอุตุเตือนพายุฤดูร้อนมาถึงเก้าฉบับ
ซึ่งเกิดจากความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลาง
พัดปกคลุมตะวันออกเฉียงเหนือและทะเลจีนใต้
พัดหอบความชื้นจากอ่าวไทยและทะเลจีนใต้มาปกคลุมไทยตอนบน
ปะทะกับอากาศร้อนถึงร้อนจัดครับ
ลักษณะอากาศเช่นนี้จะมีพายุฤดูร้อนพายุฝนฟ้าขนอง
ลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกได้ใน สามสิบเอ็ด จังหวัด
และหลังจากนี้ครับให้ติดตามข้อมูลจาก
การประกาศของกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดด้วยนะครับ